คุณผู้ชมที่สระบุรีค่ะมีคนร้ายคนหนึ่ง
โอ้โหชาวบ้านเขาออกมาประนามกันเลยนะคะ
เพราะว่าไปขโมยเงินร้านขายของชำประมาณสักสองพันกว่าบาท
ประเด็นอยู่ตรงไหนรู้ไหมคนขายเป็นผู้หญิงสูงวัย
แล้วตาบอดข้างหนึ่งคุณผู้ชม
คือไปขโมยเงินจากผู้หญิงสูงวัยที่ตาบอด
ตำรวจเขาใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าจับตัวมาได้
นี่แหละค่ะโฉมหน้าของนายสงกรานเนธสืบสายวัยสามสิบปี
ที่ถูกตำรวจภูทรบ้านหมอจังหวัดสระบุรีจับได้ริมถนนสายบ้านหมอท่าเรือ
ขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีเลย
เพราะว่าเพิ่งจะไปก่อเหตุลักษัพเงินสดกว่า สองพันห้าร้อย บาท
จากร้านขายของชำหลังตลาดสดบ้านหมอช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาตามแกะรอยจากภาพวงจรปิดเลยนะคะ
เห็นหมดเลยว่านายสงกรานคนนี้เนี่ยหลบหนีไปทางอำเภอพระพุทธบาท
ก็ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดปิดล้อมแล้วก็จับตัวมาได้สองชั่วโมงหลังเกิดเหตุ
นางเล็กเล้ารัตรีภัยบูลวัยเจ็ดสิบแปดปีเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย
ยายเล็กคนนี้ตาข้างขวาบอดสนิทค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่านายสงกรานคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน

หลังจากนั้นก็แอบขโมยเงินจากนายกระป๋องหลบหนีไปเลย
แถมคุณยายยังเคยบอกด้วยนะคะว่า
ก่อนหน้านี้เคยโดนขโมยเงินแบบนี้มาสี่ห้าครั้งแล้ว
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
ได้ยินแบบนี้นายสงกรานก็รีบบอกเลยค่ะว่า
เขาเพิ่งเคยก่อเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ
เพราะว่าอยากจะหาเงินพาแฟนสาวไปเที่ยว
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
ก็ไปไล่สอบประวัติดูปรากฏว่านายสงกรานคนนี้
เคยต้องโทษในคดีรักทรัพย์ในคดียาเสพติด
จะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำไม่นานนี้เอง
แล้วก็มาทำตัวแบบเดิมจนถูกจับได้อีก

แล้วดูคุณยายสิทำก็ได้ลงคอ
ยายจะแปดสิบแล้วคุณยายยังทำมาหากินนะคะ
แม้คุณยายจะตาบอดข้างหนึ่งคุณยายก็ยังทำมาหากินนะคะ

คุณอายุสามสิบปีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คุณทำอะไรอยู่